ทะเลอันดามันบริเวณชายฝั่งของภูเก็ต
มีคลื่นลมที่ค่อนข้างแรง
จนทำให้เกิดเหตุการณ์
ขึ้นสองเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์เรือล่ม
เหตุการณ์แรกก็คือเป็นเรือนำเที่ยวฟินิก

ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือเรือยอสเซเนริต้าล่มที่บริเวณเกาะไม้ท่อน
เจ้าหน้าที่สรุปสองเหตุการณ์เป็นการช่วยเหลือเหตุการณ์เดียวกัน
ก็คือทั้งหมดของนักท่องเที่ยว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนช่วยเหลือได้แล้ว แปดสิบแปด คน
ศูนย์หาย ห้าสิบแปด คน ทีนี้ก็ยังต้องตามหากันต่อสำหรับ
ใช่ค่ะอีกเหตุการณ์หนึ่งมีเจสสกีนักท่องเที่ยวที่หายไป
แต่ล่าสุดนี้คือเจอแล้วช่วยเหลือได้นะคะ

ก็มีการประสานระดมหลายหน่วยงานเลยค่ะ

ที่นำเรือหลวงพร้อมเฮลิคอปเตอร์

จากที่คุณผู้ชมได้เห็นในแผนผังข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้อีกสองคน
แต่ว่าพบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกห้าศพ
รวมแล้วเป็นหกศพแล้วนะคะ
ไปเหตุนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
กลางทะเลอันดามันที่จังหวัดภูเก็ต
จุดแรกเนี่ยนะคะเกิดขึ้นบริเวณหน้าเกาะเฮ

ผู้โดยสารและลูกเรือรวมร้อยห้าคน
แบ่งเป็นนักท่องเที่ยว เก้าสิบสาม คน
ลูกเรือและไก๊สิบสองคน
ต้องลอยคอรอการช่วยเหลือกันล่ะค่ะ
จนกระทั่งกลางดึกเจ้าหน้าที่และเรือประมงใกล้เคียง
ก็ช่วยเหลือนำกลับเข้าฝั่งได้ สี่สิบแปด คน

และยังมีผู้สูญหายอีก ห้าสิบหก คน
ส่วนลำที่สองนี้เป็นเรือยอชเซเนริต้า

ศูนย์หายไปสองคน
รวมผู้สูญหายเนี่ยนะคะทั้งหมดเลยทั้งสองเหตุการณ์

ย้อนไปถึงเรื่องของเรือนำเที่ยว
นิกซ์เนี่ยนะคะที่เกิดล่มที่หน้าเกาะเฮ คนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็คือคุณสมจิตบุญธรรมค่ะเป็นกัป
เกาะราชาทีนี้ระหว่างเดินทางกลับเพราะว่าเย็นแล้วนะคะ
กลับมาถึงแหลมโม่งห่างจากเกาะเฮสองไมค์ทะเล
ไปเจอคลื่นยักษ์สูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
เข้าใส่ด้านหน้าเรือตลอดเวลานะคะ
ทำให้น้ำไหลลงไปใต้ท้องเรือ
ทีนี้เครื่องสูบน้ำอยู่ในเรือ
สูบน้ำออกจากใต้เรือไม่ทันทำให้เรือเอียง
ปตันสั่งให้นักท่องเที่ยวเช็คเสื้อชูชีพที่สวมใส่อยู่
และนำแพร่ยางปล่อยลงข้างเรือจำนวนสองลำ
พร้อมประสานไปยังเรือประมงที่อยู่ใกล้เคียง
ให้เข้ามาช่วยเหลือก่อนที่เรือฟีนิกซ์จะจมลงในทะเลนะคะ
นายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน
เฉพาะทัพเรือภาคที่สามนำเรือหลวงและเฮลิคอปเตอร์
ร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายรวมทั้งนักประดาน้ำและมนุษย์กบ
ดำน้ำลงไปค้นหาภายในเรือฟีนิกซ์ซึ่งยังจมอยู่ใต้ทะเล
ห่างจากเกาะเฮประมาณเจ็ดกิโลเมตรค่ะ
ส่วนสาเหตุที่เรือล่มกะเกิดจากคลื่นลมที่แรงในทะเลอันดามัน
โดยเฉพาะคลื่นที่มีความสูงถึง ห้า เมตรค่ะ ในภาคพื้นน้ำเนี่ยนะฮะพื้นน้ำนี่เราก็จะบูรณาการเรือนะฮะมีการช่วยเหลือนะครับออกไปค้นหานะครับ อีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ อันที่สามก็คือการจัด
ประดาน้ำนะฮะ ดำน้ำนี่จะลงไปดู จุดที่เรือล่มนะฮะว่ามี ผู้โดยสารหรือว่าลูกเรือนี่ติดอยู่ในในเรือบ้างหรือไม่จำนวนเท่าไหร่นะครับ ด้านพลเรือตรีเจริญพลคุ้มราศีรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม
บอกว่าการดำเนินการช่วยเหลือก็จะส่งเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบ
พร้อมเรือหลวงหัวหินเรือต่อเก้าเก้าสองต่อสองสามสองและเรือหลวงล่องลม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนและเรือประมงอีกประมาณสิบลำ

พร้อมกับจัดชุดประดาน้ำจากทัพเรือภาคที่สาม
มูลนิธิกุศลธรรมและจิตอาสาจำนวนกว่า สามสิบสาม นาย
เพื่อค้นหาผู้สูญหายที่คาดว่าจะติดอยู่ที่ซากเรือฟินิกส์
ซึ่งล่าสุดเรือประมงสามารถช่วยเหลือผู้สูญหายได้อีกสองคน
ขณะไปลอยคออยู่กลางทะเลและสามารถพากลับเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
ขณะเดียวกันได้รับรายงานว่าพบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกห้าศพ
ซึ่งก็ทยอยลำเลียงกลับมาที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองแล้วนะคะ
ส่วนนายสุรัตน์สิริสายญาติผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตบอกว่า
มีการออกประกาศห้ามเรือออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด

ยกเว้นเรือที่จะไปอ่าวพังงาเกาะโหลนเกาะบริเวณใกล้เคียงเกาะภูเก็ต
ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะมีการแถลงออกมาล่าสุดค่ะ

บอกว่าช่วงออกเดินเรือทะเลของเรือฟินิกส์
ที่จังหวัดภูเก็ตตอนนั้นไม่มีลมกระโชกแรง
แต่ทีนี้พอเดินเรือออกไปสักพักเกิดลมกระโชกแรงขึ้น
ทำให้เรือเสียการทรงตัวจนเกิดเป็นสามอุบัติเหตุขึ้น
หลังจากนี้ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งค้นหาผู้สูญหาย
อย่างไรก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการแจ้งเตือนแล้ว
เตือนไปแล้วนะคะ สี่ถึงหก กรกฎาคมจะมีลมกระโชกแรง
แต่เจ้าของเรือไม่ฟังการพยากรอากาศ

หลังจากนี้จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้งนะคะ
ในเรื่องของการประสานกับสถานทูตในการให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุ

ทางการไทยก็ประสานกับสถานทูต
ในประเด็นเรื่องของการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ
ประเด็นการบรรทุกผู้โดยสารเกินหรือไม่
อันนี้เขาบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่
เช่นเดียวกับการตรวจสอบผู้โดยสารที่ศูนย์หาย ห้าสิบแปด คน
ว่าเป็นนักท่องเที่ยวจากชาติใดบ้างนะคะ
ได้ประสานความช่วยเหลือไปยังชาตินั้นได้ต่อไปด้วยค่ะ
โดยส่วนมากก็บอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนใช่ไหมคะ